ว่ามันจะเป็นยังไงแบบไหนบ้างผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รอรายงานอยู่ที่แยกเกษตรฝั่งผลโยธินแล้วเชิญค่ะ
บรรยากาศบริเวณสี่แยกของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ตรงจุดนี้นะครับอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ
จะเป็นจุดนัดพบที่นายเสรี
ขออภัยครับที่นายศิรวิทย์เสรีที่วัดนะครับ
หรือจานิวประกาศนัดหมายนะครับว่า
จะมารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณสี่แยกนี้ครับ
ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้นะครับผมจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสดนะครับ
ในตอนนี้ครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ เริ่มมาประจำการดูพื้นที่แล้วนะครับ
และคอยมาอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้ครับในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย
จะเป็นการรวมตัวของกลุ่มมวลชนที่นายศิรวิทย์
หรือจานิวครับนัดรวมตัวกันที่บริเวณนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณทางฝั่งของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
เริ่มมีนักเรียนนักศึกษาครับมารวมกลุ่มกันที่บริเวณตรงจุดนี้แล้วนะครับ
ซึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับจานิวนะครับได้ประกาศ
ว่าให้ทุกคนครับไปรวมตัวกันที่บริเวณ แยกหลักสี่นะครับ
บริเวณวงเวียนอนุสวรีนะครับแต่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
เปลี่ยนมานัดหมายอยู่ที่บริเวณแยกของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทางฝั่งถนนพหลโยธินแทนนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศครับตอนนี้เริ่มมีนักเรียนที่ได้รับทราบข่าวนะครับ
ก็เดินทางมาเริ่มมาปักหลักกันอยู่ที่บริเวณนี้แล้วครับ
การจราจรบริเวณนี้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการปิดการจราจรนะครับ
ยังคงเปิดให้รถยนต์เนี่ยสัญจรไปมาตามปกตินะครับ
แต่ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับอาจจะต้องมีการปิดการจราจรบางช่องทางนะครับ
โดยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคอยอำนวยความสะดวกอยู่บริเวณนี้นะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับเริ่มมีมวลชนนะครับเริ่มกวักมือเรียกกันนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูทางฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ
ในตอนนี้การจราจรเนี่ยก็ยังไม่หนาแน่นนะครับ
ซึ่งอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากนี้ครับ
จะเริ่มมีมวลชนเนี่ยทยอยเดินทางเข้ามาปักหลักกันที่บริเวณนี้นะครับ
ซึ่งการชุมนุมซึ่งการชุมนุมในวันนี้นะครับ
ทางนาย ศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจานิวนะครับ
ได้ประกาศครับว่าให้ทุกคนเนี่ยมาถือป้ายแสดงข้อเรียกร้องนะครับ
งดที่จะใช้เสียงหรือตะโกนเหมือนที่ผ่านมาครับ
เน้นการถือป้ายแสดงข้อเรียกร้องเท่านั้นนะครับ
ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้เรียกว่ายังไม่มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นนะครับ
แต่อีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยวทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
จะให้ดูบรรยากาศสดและจะรายงานความคืบหน้าเข้าไปอีกครั้งครับ
คารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสี่แยกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ